ล่าสุดคุณเวย์ไทเทเนียมฮะ

ด้วยการอัดคลิปวิดีโอประมวลภาพต่างๆ
ที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะของประเทศไทยเอาไว้
มีภาพทั้งตัวเลขรายงานยอดผู้ติดเชื้อรายวัน
ภาพผู้คนที่ได้รับผลกระทบต่าง
รวมถึงภาพข่าวผู้เสียชีวิตริมถนนด้วย
คุณเวย์นะครับเขียนแคปชั่นไว้แบบนี้ค่อนข้างยาวนะฮะ
ใจความบอกว่าไม่น่าเชื่อ
ว่าเพลงที่ตัวเองเขียนไว้เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว เนี่ย ค่ะ

ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น

ผมรู้สึกว่าการอยู่นิ่งและไม่ออกมาพูดอะไรเลยเนี่ย

ผมขอสละตัวเองเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงของประชาชน
เพื่อให้ประชาเพื่อให้เสียงประชาชนเนี่ยดังขึ้น
อยากให้ผู้ใหญ่รับฟังเสียงประชาชน

รวมถึงแก้ไขในสิ่งที่ประชาชนร้องขอ

ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาล
เพราะประชาชนเนี่ยกำลังจะช่วยกันเองไม่ไหวแล้ว

ก็มีแฟนแฟนๆนะฮะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเลยนะฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปในเรื่องของความที่แบบเห็นด้วย
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับตลกชื่อดังคนนี้

บอกว่าสะท้อนความในใจหน่อย
คุณแจ๊ดบอกว่าขอพูดถึงเรื่องราวของนักศึกษาสมัยนี้
เขาบอกว่า ไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะคุณ เชอรี่ จริง ๆยุค
เออเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรียนจบปุ๊บก็ต้องรีบวิ่งหางานทำอ่า
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเรียนจบแล้วเนี่ยจบเลย

ชีวิตแบบนี้ ยุคสมัยก่อน เรียนจบปุ๊บ

ชีวิตแบบนี้เขาเรียกว่ายังไม่จบ
แต่เป็นยุคนี้ นักศึกษาใหม่ เรียนจบปุ๊บ
จบ จริงๆไม่ต้องไปไหน
ใช้ชีวิตแบบจบจบ จบไปเลย

อย่าว่าแต่จบเลยยังไม่ได้ไปเรียนด้วยซ้ำตอนนี้
จบไปเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นการสะท้อนเนอะ
ปัญหาของอีกเรื่องหนึ่งในประเทศไทยของเราก็
อัตราการว่างงานของนักศึกษาหลังเรียนจบก็ เยอะจริงๆแหละ ใช่ค่ะ

ที่ต้องสู้ชีวิตในยุคนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้นะคุณผู้ชม